ในช่วงสงกรานที่ผ่านมาถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวนะครับ
กำลังจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกนะครับ
ที่เดินทางกลับจากสิงคโปร์กันอย่างเนื่องแน่น
ซึ่งเส้นทางของสาวน้อยมหัศจรรย์

ต้องอาศัยความมานะพยายามอดทน
การมีวินัยในการฝึกซ้อมเป็นอย่างมาก
เราจะย้อนไปดูเส้นทางของน้องเมย์ในปีนี้กันครับ
น้องเมย์น่ารักทุกครั้งเวลาเต้นน้องเมย์

เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเป็นไปอย่างคึกคัก
แฟนกีฬาชาวไทยแห่มาต้อนรับฮีโร่สาวคนใหม่
น้องเมรัชนกอินทนนท์ว่าที่นักแบดมินตันมือหนึ่งของโลก

คว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการในสามสัปดาห์
เก็บชัยชนะ สิบห้า แมตช์ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน
เส้นทางความสำเร็จของน้องเมย์ในปี สองพันสิบหก

ในรายการ Princess สิริวัณวลี Thailand Master

ด้วยการชนะส้นหยูคู่แข่งจากจีน สองต่อหนึ่ง เกม
พร้อมกับทำอันดับโลกขยับสูงขึ้นเรื่อย
กระทั่งมารั้งเบอร์สองของโลก

เริ่มต้นจากรายการซูเปอร์ซีรีส์อินเดียโอเพ่น
เอาชนะลีเซลเล่ยคู่ปรับเก่าจากจีน

คว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยที่สอง
ทัวร์นาเมนต์นี้น้องเมย์เอาชนะหวังอี้หานในรอบรองชนะเลิศ
เป็นการเอาชนะคู่แข่งจากจีนครั้งแรกจากการพบกัน สิบสาม ครั้ง

ด้วยการชนะไทยเซอร์หญิงจากไต้หวัน สองต่อศูนย์ เกม
น้องเมย์เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยทันทีในช่วงดึกของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
พร้อมกับให้สัมภาษณ์ถึงทวนาเมนต์ต่อไปที่สิงคโปร์
เป้าหมายของเธอคือการคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติด
และแอบหวังลึกๆว่าจะมีโอกาสก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
อาทิตย์ต่อไปค่ะที่จะแข่งที่สิงคโปร์ก็คงจะก็เหมือนเดิมค่ะ
คงก็คือเต็มที่แล้วก็แค่ไหนแค่นั้น
แต่ว่าตัวเมย์เองเมย์ก็ทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด
เป้าหมายที่สิงคโปร์คือปีที่แล้วหนูแพ้ในรอบแปดคนสุดท้ายค่ะ
คือปีนี้ก็อย่างน้อยต้องเข้ารอบแปดให้ได้เพื่อรักษาคะแนนของตัวเอง
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมองไปทีละรอบค่ะ
ผลงานของน้องเมย์ในศึกซูเปอร์ซีรีส์สิงคโปร์โอเพ่น
เอาชนะเฉิงวันยีจากฮ่องกง สองต่อศูนย์ เกม
รอบสองชนะซูยาซิงจากไต้หวัน สองต่อศูนย์ เกม
ต่อด้วยการชนะพรทิพย์บูรณประเสริฐสุขเพื่อนร่วมชาติ
ในรอบ สาม สองต่อศูนย์ เกม
เข้ารอบตัดเชือกไปเจอกับอากาเนยามากูชิ
ถึงรอบนี้น้องเมย์มองไกลถึงโอกาสคว้าแชมป์

ในรอบตัดเชือกเอาชนะยามากูชิ สองต่อศูนย์ เกม

และพลิกสถานการณ์จากที่แพ้ในเกมแรก
กลับมาชนะซุนหยู สองต่อหนึ่ง เกม

ที่คว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการติด

ในวันพระราชสบดีที่จะถึงนี้

แต่ว่าเมย์คิดว่า ถ้าเมย์ลดการผิดพลาดไปอีก
เมย์คิดว่ามันเมย์สามารถพัฒนาได้ดีกว่านี้ค่ะ
ก็คิดว่ามันยังพัฒนาได้ดีกว่านี้

คิดว่าน่าจะพีคกว่านี้ค่ะ
แม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการตระเวนแข่ง สาม สัปดาห์ติด

เพื่อลงแข่งแบตมินตันชิงแชมป์เอเชีย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคมนี้
ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
ซึ่งเธอมีดีกรีเป็นแชมป์เก่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน